สนับส

โอกาสกับหลายครอบครัว
วันนี้เรา

ใหญ่ขึ้น
ครอบครัว

มีลูกคือนักเรียน
จะมาจับมือกันต่อสู้เพื่อโรงเรียนที่รักของพวกเขา
ของรางวัลจึงเป็นของจำเป็น
จากความต้องการของนักเรียนและครู
เกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิ

ต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับตลอดเดือนตุลาคมนี้นะครับเกมต่อชีวิตของเราได้จัดโครงการพิเศษ
ชื่อโรงเรียนของหนูขึ้นนะครับเพื่อต้องการช่วยเหลือโรงเรียนที่ยังอยู่ห่างไกลและยังขาดแคลนนะฮะ
ซึ่งวันนี้ครับโรงเรียนที่จะมาร่วมต่อชีวิตมาไกลมากครับไกลจากอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
ใช้เวลาเดินทางจากโรงเรียนมาถึงรายการของเราทั้งหมดสามวัน
ไกลขนาดนี้พวกเขาขาดแคลนอะไรไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ผมชื่อนายอนุวงศ์ปนเปงนะครับ
ชื่อเล่นครูตุ๊กแกนะครับ เป็นครูสอนอยู่ที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านตาละโคง
ตำบลแม่จันอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก
ตำแหน่งนะครับคือครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ
ระยะทางจากตัวอำเภออุ้มผางถึงหมู่บ้านตะละโค้ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโล
ใช้เวลาเดินทางประมาณนะครับห้าชั่วโมงครับ

เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ที่โรงเรียนศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านตาตะโค้งปัจจุบันนะครับ
ปีการศึกษา หนึ่งทับสองพันห้า

คือเมื่อก่อนคือจะเรียนรวมกัน อาคา
เรียนเนี่ยมันก็ไม่พอเอาปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าคือมาเรียนจุดเดียวเนี่ยมันก็จะเรียนไม่รู้เรื่อง
นี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย อะการบวกนักเรียนเข้าใจไหม การบวกคืออะไร การบวกคือ การสะกดด้วยสระไอ เราคือเอาสระไอไม้ม้วนเนี่ย มาสะกดเพราะฉะนั้นการขยับขยายเราต้องขอ
อาคารเรียนเราก็แยกกันเรียนนะครับเมื่อก่อนก็เรียนไปกลุ่มเดี๋ยวนี้เราต้องแยกกันเรียน ในโรงเรียนของเร
มันก็มี หนึ่ง วิทยุสื่อสาร สอง เครื่องคอมพิวเตอร์ สาม โทรทัศน์
แต่ไม่มีไฟฟ้าใช้
สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับโรงเรียนก็ได้รับสนับสนุนโซลาร์เซลล์เข้ามาครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับคือมันเสียไปแล้ว
มันก็มันไม่มีไฟฟ้าใช้ครับมันดูแล้วมันมืดไปหมด
มีมันมีเครื่องคอมพิวตงพิวเตอร์แต่ไม่สามารถดำเนินการได้เพราะไม่มีไฟ
วิทยุการสื่อสาร อันนี้ก็จำเป็นมากครับวิทยุการสื่อสาร
แล้วก็พอวิทยุการศึกษาเนี่ยเราต้องติดตัวภาคีเครือข่าย
รอบบริเวณนั้นจะมีโรงเรียนตชดเป็นหมอแล้วก็เป็นป่าไม้
ถ้ามีอะไรกันเนี่ยเราก็จะติดต่อกันตลอดปัจจุบันเราก็มี
แต่ถามว่าเราจะใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้
การเรียนการสอนที่นี่ก็มันก็จะแปลกกว่าโรงเรียนทั่วไป
เพราะว่าเราอยู่ไกลแล้วก็การกินกันอยู่ของครูและของเด็ก
ก็จะแตกต่างจากที่อื่นคือที่อื่นเขาหยุดเสาร์อาทิตย์
แต่ของเราจะไม่หยุดของเรานักขัตตะเลิกอะไรเราจะสอนหมด
ถ้าขึ้นถ้าครูขึ้นมาแล้วนะจะสอนตลอด
เดือนหนึ่งก็จะมีให้ครูหยุดก็วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด
ครับการเรียนการสอนที่นี่คือจะแปลกกว่าโรงเรียนอื่นนะครับ
เพราะว่าจะสอนเสริมคือจะสอนกลางคืน
เพราะเด็กที่นี่บางคนก็ไปช่วยพ่อแม่เราก็ให้เด็กไป
คือเสียแล้วเสียเลย คุณครูครับสวัสดีครับ

คุณครูครับพรุ่งนี้ผมไม่ได้มา เรียนนะครับ
เพราะว่าต้องไปช่วยงานแม่ที่ไร่ครับ
เอาอย่างนี้ละกันวันพรุ่งนี้เธอไปช่วยพ่อแม่ทำงาน
แล้วก็ตอนเย็นมาเรียนเสริมกับครูที่โรงเรียนเนาะ

ความยากลำบากของการเดินทางมาตอนกลางคืน
ไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องจุกขี้ใต้หรือแสนเทียน
บางครั้งก็อาศัยเพื่อนมาโรงเรียน
เมื่อวานเราเรียนไปแล้วการบวกเลขสี่หลักกับสามหลัก

เลขสี่หลัก ห้าพันสี่ร้อย สามสิบห้า บวกด้วย
ก็มีความรู้สึกคือแก้ไข
แล้วก็หาทางหาแนวทางอย่างอื่นนะครับ

ถ้าสมมุติเด็กมีทั้งหมดหกคน

แล้วก็ข้อเสียของการเรียนแบบนี้ก็มีเหมือนกันครับ

เด็กก็สายตามก็กวาดไปกวาดซ้ายไปขวาคือ
ทำให้หนึ่งสายตาของเราเยเขวซ้ายเขวขวา
แล้วสมาธิในการเขียนก็จะผิดๆถูกๆครับ

เพื่อจะได้ใช้และได้เรียนตอนกลางคืนสะดวกค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูณด้วยยี่สิบสองคำตอบคือเท่าไหร่ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด

แล้วก็เส้นทางก็ลำบากนะครับ
การติดต่อสื่อสารก็ เป็นไปด้วยยากมากนะครับ
แล้วยิ่งเราไม่มีไฟไม่มีอะไรก็
การติดต่อมันจะยากมากนะฮะ

ผมแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับ

เพราะว่าเขาไม่รู้เส้นทาง วิทยุมาก็
เขามาถึงได้แค่แม่จันทะครับ
แล้วทีนี้เขาชาวบ้านก็วิ่งมาหาผม

คือเป็นความโชคร้ายของผมที่

แม้แต่หน้าผมก็ไม่เห็นเลยเนี่ย
มันเป็นออกเป็นอะไรที่

ไปถึงก็ ไม่เห็นแม้แต่อะไรเลย

ผมคิดว่าการติดต่อสื่อสาร
ของเราที่เนี่ย น่าจะมีนะครับ
เพราะว่าอนาคตอาจจะไม่ใช่เหมือนผม

ถ้าได้มีแสงสว่างก็มันจะสะดวก

ก็จะเดิมทำมาโรงเรียนสะดวกขึ้นครับ
เราก็จะได้ใช้มาเรียนตอนกลางคืน

เราสามารถเอาสามตัวนี้
วิทยุโทรทัศน์แล้วก็คอมพิวเตอร์
เราใช้เป็นกิจกรรมการเรียนการสอน

จะเป็นประโยชน์กับทั้งสสช.
แล้วก็ทั้งหมู่บ้านเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เพราะว่าโรงเรียนอย่างโรงเรียนเนี่ยครับ
ก็ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างนะครับ
ทั้งพาดกลางวันแล้วก็กลางคืน
คุณผู้ชมครับไฟฟ้าคือพลังงานที่ไม่เพียงแต่
จะนำสื่อการเรียนการสอนต่างไปสู่นักเรียนนะครับ
แต่ไฟฟ้านั้นจะนำพาแสงสว่างแห่งชีวิต
มาสู่ครูและนักเรียนที่นี่ด้วยนะครับ
พวกเขาเดินทางมาไกลมากจากจังหวัดตากนะครับ
อยู่กับเราที่เวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ

สวัสดีน้องนักเรียนทุกคนด้วย
ขออนุญาตเลือกคุณครูตุ๊กแกนะครับ
คุณครูคาวีและคุณครูปอง
สามท่านที่เป็นเหมือนผู้ปกครองของน้อง

ปี อำเภออุ้มผางของจังหวัดตาก

แต่นี่อุ้มผางเนี่ยมันห่างจากจังหวัดตากกี่กิโลได้ครู
สองร้อยสี่สิบกว่าโลครับ สองร้อยสี่สิบ

แล้วจากอำเภออุ้มผางกับหมู่บ้านที่ครูอยู่เนี่ยกี่กิโล

หมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอพาน ที่บอกว่าครูเดินทางมารายการของเราเนี่ยฮะใช้เวลากี่วัน ต้องออกมาก่อนครับเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนต้องออกมา
ก่อนวันสองวันครับ ถ้าเราจุมาวันเดียวกะว่าจะมาไปพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ต้องมาก่อนครับต้องมาก่อน เพราะ สามวันเพราะเหตุการณ์ที่เราจะออกมาเนี่ยบางครั้งก็มีต้นไม้ล้มเราต้องตัดเสียเวลาตัดอีกบางครั้งสาม วัน ใช่
นอนกลางป่าเราก็ไม่รู้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างก็ดี
เทคโนโลยีใดเข้าไม่ถึงเลย
ถนนหนทางคือถูกตัดขาดหมดเลยอะ

สมมุติญาติป่วย ก็ไม่ติดต่อไม่ได้ครับติดต่อไม่ได้
นี่ไงที่เขาบอกว่าความเจริญยังเข้าไม่ถึง

เป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะต่อจากระบบไฟฟ้า

ตอนนี้ถามหน่อยสิคะว่าจริงแล้วเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ย
พลังงานกระแสไฟฟ้าจริงแล้วเนี่ย

กรมพลังงานแสงพลังงานแสงอาทิตย์
ที่เห็นในเรื่องราวเนี่ยครูจะมีแผงโซลาเซลล์อยู่

ถ้ารวมปัจจุบันก็สิบกว่าปี

โรงเรียนก็จะมีคอมพิวเตอร์มีวิทยุสื่อสารด้วย
พิวเตอร์เนี่ยหรือไม่ก็เป็นทีวีอย่างนี้เรายังได้รับข่าวสารข้อมูลถูกไหมฮะ
ครับ แล้วพอมันไม่มีแล้วตอนนั้นถามครูหน่อยความรู้สึกครูอึดอัดไหมฮะ
ก็ใหม่ๆก็อึดอัดนะครับแต่ แต่นานๆไปคือชินไปครับ
เหมือนการสอนเด็กเหมือนการสอนเด็กผมก็มีตอนแรกเราก็มีไฟใช่ไหม
สุดท้ายมาเราก็ไม่มีไฟก็เราอยู่ทุกวันนี้ครูอยู่ทุกวันก็อยู่แบบอาสม
แล้วมีอย่างนี้ด้วยนะเวลาเรียนนี่ไม่ได้เรียนในภาคปกติทั่วไปนะครับ
คือสามารถเลือกเรียนได้หนูไม่สะดวกเวลาเรียนตรงนี้กลางวัน
ครับ เจ้านี่เหรอปูเก้เหรอลูก เพราะต้องไปช่วยพ่อแม่ทำนาหรืออะไร
ใช่ครับทำนาทำได้ด้วยครับ เขาก็เดินมาขออนุญาตคุณครู
ครับก่อนจะไปนี่เขาตอนเช้าออกมาบอกผมบอกหรือว่าถ้า ว่า
ครูครับวันนี้ผมไม่ได้มาแล้วก็
ผมตอนกลางวันผมต้องไปช่วยพ่อแม่ทำงานเราขออนุญาตปาลูกปลาใจเวลาตอนกลางคืนเนี้ย
แล้วก็เด็กก็มาเรียนกับเรา คือเป็นการสอนเสริม
กว่าจะมาถึงโรงเรียนไม่มืดเหรอลูก ก็มืดครับ
กลัวไหมที่ต้องเดินมาเรียนกันมืดค่ำมาถามหน่อยกลัวค่ะ
กลัวอะไรมากที่สุด งู นอกจากกลัวงู กลัวงูค่ะ ค่ะ
กลัวตะขาบแล้วกลัวอะไรอีกลูกปูเก้ กลัวผีครับ

ไอ้น้องสาวเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบ

แต่ตอนนี้ค่อยคลายกลัวไหม

แล้วก็มันอันตรายมากเวลาที่เราเราจะต้อง

เพราะการเรียนรู้ครับ

หาได้ยากนะลูกคุณครูที่ท่านใจดี

เต็มที่ขนาดนี้หนูรู้ไหมลูกว่า

ที่กลางคืนเนี่ยคุณครูจะต้องได้พักผ่อน
แต่ท่านเอาเวลาที่ท่านพักผ่อนเนี่ย

ขอให้ปูเก้เป็นตัวแทนแล้วกันนะลูก

อยากจะขอบคุณอะไรครูคนนี้
บอกเลยครับ ก็ขอ
คุณครูนายอนุวงศ์ครับ
เพราะคุณครูนายอนุวล

แม้กระทั่งตอนกลางคืนครับ

มาอีกหนึ่งสาวดีกว่าหนึ่งสาว
หน่อย่าอัวใช่ไหมลูก ค่ะ
หนูคิดว่าไฟฟ้าจำเป็นไหมลูกกับชีวิตของพวกเรา

ได้ใช้ ไฟฟ้ามาเรียนค่ะ คือให้แสงสว่างด้วย

ปูเก้ล่ะลูกหนูว่าไฟฟ้าเนี่ยมีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
ก็ช่วยให้เราเดินทางได้สะดวกแล้วก็ใช้ใน การเรียนการสอนได้สะดวกครับ
และได้สื่อสารกับคนอื่นครับ
คุณครูตุ๊กแก่ครับจริงแล้วเป้าหมายของคุณครูที่มารายการเราในวันนี้ที่สำคัญเลย
เพราะกว่าที่จะมากันได้นะคุณผู้ชมเด็กนี่ไม่ใช่ว่าจะออกกันมาง่ายนะฮะ
ต้องมีการขออนุญาตคุณพ่อและคุณแม่
ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วนี่ถึงกับประชุมหมู่บ้านกันเลย
ว่าในเหตุความจำเป็นเนี่ยต้องเอาลูกเขามาทำอะไรต้องมาเพื่ออะไร
ต้องแจงกับเขาเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมคุณครู

ทั้งหมู่บ้านเลยพ่อแม่เด็กก็ต้องมานั่งด้วย ครับ
ครับทั้งเด็กทั้งแม่ทั้งพ่อครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพาเด็กมาแล้วเนี่ยผมคิดเลยครับว่าต้องมีความจำเป็นจริง

โซลาเซลล์เนี่ยจริงแล้วมีความจำเป็นกับโรงเรียนและคุณครูและนักเรียนยังไงบ้างครับ
ใช้การติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลภายนอก
เพราะฉะนั้นนะครับแผงโซลาเซลนี่นะฮะก็จริงแล้วนี่มีความจำเป็นหลายอย่างมากเลยนะครับ
โดยเฉพาะการสื่อสารติดต่อกับคนภายนอกด้วยนะครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ข่าวสารข้างนอก
ข้างนอกก็ไม่รู้ข่าวสารเราเลยว่าเราอยู่กันยังไงนะครับ

ครูครับแผงโซลาเซลล์เนี่ยจริงแล้วกำลังหวัดสูงสุด
ครูว่าสักกี่กำลังวัดถึงจะพอใช้
ที่ใช้ที่โรงเรียนนี่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์

กับการใช้ไฟฟ้าของพวกเราในโรงเรียน

โซล่าเซลล์นี้นะครับมีความจำเป็นจริง

ขอเพื่ออนาคตของเด็กด้วยนะครับ
ขอเพื่อ ทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนะครับ

คุณครูและเด็กนะครับก็จะมาทำ

คำถามสี่ข้อไปพร้อมกัน

ชีวิตประจำวันและชีวิต
ยามค่ำคืนได้อย่างปลอดภัยแล้ว
ในโรงเรียนที่ห่างไกลไฟฟ้า

ในช่วงหน้าครับเรามาเป็นกำลังใจ

จากศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านตะละโค้งว่าจะสามารถพิชิตเป้าหมายสูงสุดนั่นคือระบบโซลาร์เซลล์ที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์

มาติดตามในเกมต่อชีวิตครับ

เหยียบลูกโป่งให้แตกทุกลูก

๑โป่ง
๒โป่ง
ผิด

โรงเรียนของหนู